ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เกิดพายุพัดต้นยางนาที่ริมถนนที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ต้นยางนายุกว่าร้อยปีเนี่ยซัดโค้นเนี่ยหักแบบขุดรากถอนโคนไปแปดต้นนะฮะ
ค่ะ คือสารหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
หลังคงหลังคานี่พังหมดนะครับคือชาวบ้านเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นอาเภษหรือเปล่า
ค่ะ อ่าถ้าไม่นับทางหลักวิทยาศาสตร์เรื่องของฟ้าฝนเรื่องของพายุนะฮะ
เพราะมันมีการเผยแพร่คลิปของชายหญิงคู่นึงไปถ่ายคลิปลักษณะลามกอนาจารย์มีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วเอาไปเผยแพร่ในพวกเว็บไซต์คลิปโป๊อะไรพวกเนี้ยอืม
เขาก็พยายามตามหาชายหญิงคู่นี้ล่าสุดวันนี้ตำรวจตามตัวเจอแล้วนะครับ
ชายหญิงคู่นี้นี่ฮะถูกคุมตัวมาแล้วไปอยู่ที่นู่นจังหวัดพยาว
นี่วันนี้คุมตัวมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผู้ชายอายุสามสิบห้า
ชื่อสัชชุกร ผู้หญิงอายุสามสิบเจ็ดชื่อพิชชาพัฒน์นะฮะ
เขาเรียกกันว่าคู่รักโอลี่แฟน เพราะว่าเขาจะถ่ายคลิป
ลามกอนาจารย์มีเพศสัมพันธ์กันตามสถานที่ต่างแล้วเอาไปลงที่เว็บโอลี่แฟน
ค่ะ ไปเรียกเก็บเงินจากพวกสมาชกสมาชิกอะไรของเขาเนี่ยนะครับ
นี่ฮะคู่นี้แหละครับไปถ่ายคลิปอนาจารย์ใต้ต้นยางอายุร้อยปีนะฮะ
คลิปนี้ฮะที่ต้องเบลอไว้หน่อยเนี่ยนะครับ
จับได้ที่พยาวนะครับของกลางเป็นสมุดบัญชีที่ได้รับโอนเงินมาจากสมาชิกกลุ่มของเขาเนี่ย
เล่มนะมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กด้วยมีพวกฮาสดิสอะไรพวกนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นบรรดาสมาชิกทั้งหลาย ท่านไม่ต้องห่วง
บัญชีรายชื่อของพวกท่านถึงมือตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วมีพวกชุดคอสเพลย์นะฮะที่เขาจะแต่งตัวไปถ่ายตอนถ่ายคลิปอนาจารย์นะฮะ
มีอยู่สิบห้าชุดนะครับ มีชุดพนักงานแบงค์ชุดพยาบาลชุดวาบวิวอะไรต่างนานา
เยอะแยะไปหมดนะครับพลตำรวจโทปิยาตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
มาสอบสวนทั้งสองคนนี้นะครับบอกว่าทั้งสองคนสารภาพ
ว่าเป็นผู้ไปถ่ายคลิปอนาจารย์ใต้ต้นยางที่อำเภอสรพีจริงนะฮะ
เป็นคลิปเก่าที่ถ่ายมาสองเดือนแล้ว
ไม่ได้ถ่ายปุ๊บแล้วก็เกิดพายุปั๊บ
ไม่ได้ไปเผยแพร่สู่สาธารณะ

ก็เหมือนกับคนที่เขาเคยถ่ายแล้วถูกจับใช่ไหม
ก็จะต้องสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็จะต้องมีการจ่ายเงิน
แล้วก่อนที่จะเป็นสมาชิกได้เนี่ย คุณก็จะต้องอายุเกินสิบแปดอะ

ใช่คือมันเขาบอกว่าก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่
ก็คนที่เป็นสมาชิกก็คือไม่ได้เป็นเยาวชนไม่ได้เป็นเด็ก

แต่ตำรวจบอกมันก็เป็นการนำซึ่งไอ้พวกสิ่งลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อยู่ดี
คนเขาก็ดูดไปเผยแพร่กันอยู่ดีนะฮะ
ทั้งคู่เนี่ยบอกว่าเริ่มถ่ายคลิปอนาจารย์ตั้งแต่ปีหกสามนะฮะ
ปัจจุบันเนี่ยพอถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บ
ไม่ใช่เว็บนี้เว็บเดียวมีอีกสี่เว็บ
ทำไปแล้วเจ็ดสิบกว่าคลิป
นี่ฮะสถานที่ถ่ายทำเนี่ยไปถ่ายคลิปหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
ในเชียงใหม่ก็มาใต้ต้นยางนาเนี่ยที่สรพีเนี่ย
ถ่ายทำไปแล้วตามที่เป็นหลักฐานแล้วไปถูกจับเนี่ย
ที่แม่ออนที่เชียงใหม่ก็ไปถ่ายมา
ซึ่งตำรวจบอกว่าสองคนนี้เขาทำกันแค่สองคนไม่ได้หรอก
ก็ตอนประกอบกิจกรรมกันมันต้องมีคนถ่าย
เดี๋ยวต้องขยายผลนะฮะในการจับกลุ่มเพิ่มเติมนะครับ
ผู้ต้องหาสองคนนี้บอกกับผู้สื่อข่าวสั้น
บอกว่าเสียใจและขอขอโทษไปยังชาวเชียงใหม่ด้วย

ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษค่ะ น้องน้องผู้หญิงนะคะน้องผู้หญิงจะฝากอะไรถึงชาวเชียงใหม่นะคะ ขอโทษค่ะ มีอะไรอยากจะพูดไหมคะ น้องมีอะไรอยากจะพูดไหมคะ ตำรวจแจ้งสามข้อหานะครับสองคนนี้นะครับ
ก็คือกระทำการอันควรขาย กระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
ผลิตภาพลามกอนาจารย์แล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
ก็ให้ทางสพสรพีเนี่ยดำเนินคดีกันต่อไป
ผู้ต้องหาบอกขอใช้สิทธิ์ไม่
แผนนะฮะ คดีนี้นะครับหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาฮะฝนตกหนักพายุถล่มในพื้นที่
อำเภอสรพีจังหวัดเชียงใหม่ ต้นยางนาอายุเป็นร้อยปีแปดต้นเนี่ย โค่นลงมานะครับ
บางต้นเนี่ยถึงขั้นแบบรากนี่ถูกขุดเลยนะฮะ ไปทับบ้านเรือนประชาชนเสียหายไปเจ็ดหลัง
เสาไฟฟ้าพังหักไปอีกสี่สิบต้น ศาลาหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนนี่ก็พังเสียหาย
แล้วช่วงเวลานี้เนี่ยไปปรากฏคลิปชายหญิงสองคนนี้ไปกระทำอนาจารย์ใต้ต้นยางนา
ชาวบ้านก็เลยไม่สบายใจแล้วก็มองว่าเนี่ยไปทำอย่างนี้กันหรือเปล่า
ก็เลยเกิดอาเภษเกิดขึ้น แม้สองคนนี้จะบอกว่าโอ้ทำมาตั้งสองเดือนแล้ว
แต่ที่คุณถูกจับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องทำให้เกิดพายุนะ
แต่เพราะว่าคุณเนี่ยไปทำสิ่งลามกอนาจารย์ตรงนี้มันไม่ได้
ใช่ค่ะมันเป็นพื้นที่สาธารณะค่ะ ครับ
คือบางคนบางกลุ่มเขาอาจจะมองว่าเฮ้ย บางประเทศบางประเทศเขาก็มีเรื่องราวแบบนี้นะ
เรื่องเก็บเงินสมาชิกในการดูอย่างนี้แต่ประเทศไทยยังไม่ได้
ค่ะคือเรามีกฎหมายอยู่แล้วอะค่ะคุณไปทำอนาจารย์ในที่สาธารณะมันก็เป็นความผิดอยู่แล้ว